ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

สวัสดี ครับต้อนรั บสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย สวัสดีค่ะ
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแดงเศรษฐี ป้ายแดง
เราอยู่ที่วัดปริวาสพระรามสาม
เป็นร้านลับแต่เป็นร้านดังนะคะ
เขาเป็นร้านส้มตำเจ๊นงริมน้ำวัดปริวาส ถูกต้อง
จริงบรรยากาศที่จะบอกว่าริมแม่น้ำแบบแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
วิวหลักล้านเขาขายวันหนึ่งเนี่ยหมื่นห้าเดือนหนึ่งก็ห้าหกแสน
เขาเป็นร้านส้มตำนะคะแต่ที่ดังเนี่ยคือไก่ทอด
วันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ กิโล เขาบอกรสชาติเด็ดมากๆ อร่อยมากๆ
แล้วก็ไก่ทอดเขานะคะ เอาไปทำหลายเมนูด้วย
เราลองไปดูไหม ไปดูดีว่ามันเด็ดยังไง
และนี่ก็คือร้านส้มตำเจ๊นงริมน้ำวัดปริวาส
ร้านลับลับที่ตั้งอยู่ในวัดปริวาสย่านพระรามสาม
ด้วยความแซ่บของเมนูอาหารอีสานและหลากหลายชูโรงด้วยไก่ทอด
ที่สามารถนำไปทำเป็นเมนูเด็ดอย่างลาบไก่ทอดได้อีกด้วย
แถมราคายังเบาประกอบกับบรรยากาศที่ดีดีริมแม่น้ำแบบนี้
เลยทำให้ร้านนี้กลายเป็นขวัญใจของนักรีวิว
จนทำให้แต่ละวันเนี่ยครับมีลูกค้าแวะเวียนกันมาแน่นร้านแบบนี้นี่แหละ
เคล็ดลับขายดีของเขาอยู่ที่อะไร
เราตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลย
อยากรู้ว่านอกจากไก่ทอดแล้วเนี่ย

ประมาณวันหนึ่งห้าสิบโลค่ะ โห

คิวยาวรอนแบบนานขนาดไหนครับ

เคยค่ะ คนที่นั่งกินเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งชั่วโมงค่ะ

วันนี้มาทั้งทีนะคะ บอกเลยว่าเราต้องมาเปิด
สูตรไก่ทอดของคุณแม่นงค่ะ

อะวันนี้เดี๋ยวแม่โชว์ตั้งแต่การหมักเลย

ก็ขอล้วงสูตรกันเลยนะเฮียป้องน้องจ๊ะ
ซึ่งแม่นงก็บอกกันทุกขั้นตอน
ตั้งแต่การหมักไก่แต่วิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น

เพราะมาถึงช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ทีไร
เราก็มีกิจกรรมดีให้คุณได้ลุ้น
อิ่มอร่อยจุใจกันแบบฟรี
กับช่วงเต็มโต๊ะกับนกพลัส
สำหรับวันนี้เราจะไปเต็มโต๊ะกันที่ไหน
ตามน้องใบตองและพี่นกพลัสไปกันเลยครับ
เต็มโต๊ะกับนกพลัสมาแล้วจ้า และตอน
นี้นะคะใบตองอยู่ที่ร้านโซโค
ขอต้อนรับพี่นกพลัสค่ะ มาแล้

แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงทุกท่าน

ฝันว่าถูกงูรัด

โอ้โดนงูรัดเหรอครับน้องใบตอง
ในฟีเจอร์ของแอปนก พลัส เนี่ยเขาทำนายฝันไว้ว่า

ถ้าเป็นคนโสดนะจะได้พบกับเนื้อคู่

จะได้เจอเนื้อคู่เหรอ?
แหม ถ้าฉลองเดทแรกให้กับน้องใบตอง
พี่นกพลัสน่ะจัดความอร่อยเต็มโต๊ะไว้แล้ว
ไปกันเลย ไปเลย
เต็มโต๊ะกับนกพลัสวันนี้กับร้านนี้เลย
เพียบเลยพี่นก

เต็มโต๊ะแบบนี้มีอะไรบ้างครับ

เสือร้องไห้จากออสเตรเลียค่ะ

เนื้อใบพายนะคะมีทั้งแบบเนื้อสดแล้วก็แบบราดซอส

บูโกกิค่ะ โคชูจัง แล้วก็เทอริยากิ
ชุดอาหารเกาหลีค่ะ
มีทั้งซุปกิมจิรามยอนแล้วก็จับแชร์นะคะ
แล้วเขามีชีสให้แบบเติมไม่อั้นด้วย

อิ่มอร่อยแบบจุใจ เก้าสิบ นาทีเต็มๆ
วันนี้ขอมอบให้กับคุณผู้ชมไปเลยทั้งหมด สิบ รางวัล
ใครอยากอิ่มอร่อยอิ่มจุกๆแบบนี้ไปฟังกติกากันค่ะ เมื่อเห็นสัญลักษณ์เต็มโต๊ะกับนก พลัส ขึ้นที่หน้าจอ เซลฟี่ภาพตัวเอง ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์กิจกรรม เต็มโต๊ะกับนก พลัส ประจำสัปดาห์ที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดง ไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัลไปเลย

นี่คือหนังหมูซอสโคชูจัง

มีความแบบหนึบหนึบดึงดึงอะ
หมูสามชั้นนะคะ

มันมีความแบบคือเกาหลีมาก

หมึกผัดซอสโคชูจัง

อืม หมึกแบบเด้งดึง

เตรียมตัวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ

อยากจะบอกว่าพร้อมมากๆเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์นมพลัสขึ้นมาแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลยค่ะ

แชะแชะกดเลย

แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามกิจกรรมดีๆกับนกพลัส

มีฟีเจอร์ให้สนุกกันเยอะแยะเลย
โหลดให้ถูกต้องด้วยกับแอปนก พลัส
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึง สี่ ทุ่มนะคุณผู้ชม
แล้วมาติดตามกันต่อว่าเต็มโต๊ะกับนกพลัส
จะไปหาความอร่อยที่ไหนกันต่อวันนี้ขอบคุณพี่นกพลัสมากๆนะคะ
อิ่มอร่อยแบบจุกกับบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
เต็มโต๊ะขนาดนี้ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับ
แต่ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วว่า
การทอดไก่ของร้านส้มตำเจ๊นงริมน้ำวัดปริวาส
ที่ลูกค้าติดอกติดใจเขามีเคล็ดลับอยู่ที่อะไร
เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวครับ

คุณหมอบอกว่า ต้องตัดทิ้งหนึ่งข้างค่ะหนึ่งข้าง

ก็บทั้งหมดที่เรามี เกือบสี่แสน กี่แสนได้พี่ถม หมด สี่สี่แสนกว่า
ดเลย หมดเลย เหลือติดบัญชีแค่อีกพันเดียว โอ้โห

เศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านส้มตำเจ๊นง
ริมน้ำวัดปริวาสตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาล้วงเคล็ดลับการทอดไก่

ซึ่งขั้นตอนแรกที่จะต้องทำก็คือการหมักไก่นั่นเอง
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นให้แม่นงช่วยสอนกันหน่อยดีกว่าครับ

มีไก่ สามส่วนนะคะมี น่องปีกสะโพกค่ะไก่ สามส่วน
แล้วก็เครื่องปรุงจะมีซอส มีเกลือ มีน้ำตาล มีสามเกลอนะคะ
สามเกลือมีกระเทียมตะไคร้พริกไทย
ไม่ถูกค่ะ มัน basic
พริกไทยกระเทียมกระชาย

สามเกลอนี่มีกระเทียม พริกไทย รากผักชี กระเทียมพริกไทย
รากผักชีอะลุยเลยครับ วันนี้เราก็ใส่ไก่เลยเหรอคะแม่

เดี๋ยวโอ้โหแม่น้องหมักทีใหญ่อย่างนี้เลยครับ เออ ใช่ค่ะ ค่ะ

เอาละอันนี้อะไร คะแม่ อันนี้อันนี้ซอสนะคะเกลือค่ะ

อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ ค่ะ ใส่นะ

ใช่ปะ ใช่ใช่ไหมใช่ปะ ใช่ใช่ไหม น้ำตาลค่ะ น้ำตาลค่ะ

เขาเรียกเอาไก่ชุบแป้งทอดมันเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งครับ เออ
เพื่อที่จะให้แป้งกรอบไก่อร่อยค่ะ

ป้งอันนี้ ปกติเลย แป้งทอดปกตินะคะ
ครึ่งเดียวนะ ค่ะ อันนี้ก็คือการตีแป้งนะคะ เราจะ
ใช้ ตี ใช่เราจะใช้ตีแบบนี้ค่ะ การตี แป้ง
ใครมาที่ร้านอยาก เจอพี่นงตัวเป็นๆก็ ใช่
เรียกหาได้บอกขอสวัสดีหน่อยค่ะอย่างนี้ได้นะ ค่ะ
ใส่น้ำแข็งเลยนะคะใส่น้ำแข็งไว้ค่ะ

ลับการทอดไก่ของร้านแม่นอกจากว่าเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ไฟเนี่ยมันต้องแรงต้องเบาต้องอะไรอย่างนี้แม่
ก่อนใส่ไก่เนี่ยนะคะไฟต้องแรงก่อนนะคะ
พอใส่ไก่เสร็จแล้วค่อยเบาไฟลงค่ะ อ่า

ซึ่งเคล็ดลับในระหว่างที่ทอดก็จะต้องทำการบีบชิ้นไก่ไปด้วย
เพื่อให้ความร้อนเข้าไปทำให้ไก่สุกถึงข้างใน
แล้วก็ทอดต่อไปอีกประมาณสิบห้านาที

ซึ่งพอได้ไก่ทอดมาแล้วก็สามารถนำไปทำอีกหนึ่งเมนูเด็ด
นั่นก็คือลาบไก่ทอด

งั้นลาบไก่ทอดมีอะไรบ้าง ครับ ค่ะ
มีไก่ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ

เพราะว่าเนื้อเยอะแล้วก็ไม่มีกระดูกค่ะ

อันนี้เอาส่วนสะโพกนะครับ มาอันนี้มาสับก่อนนะฮะ ค่ะ

โอ้โหนี่นะฮะ ค่ะ

ใส่ ข้าวคั่วนะคะหอมแดงค่ะ ต้นหอมผักชีนะ ข้าว หอมแดงครับผม

ผม คนให้เข้ากัน
คนคนเยอะๆเลยเดี๋ยวคือแบบน้ำยำจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ อ๋อ

นี่นะฮะใส่จานสวยๆนะครับ
นี่นะฮะลาบไก่ทอดร้านแม่นงนะฮะ
ราคา หกสิบ บาทเท่านั้น เมนูเดียวไม่พอครับ

เราไปล้วงสูตรลับอีกหนึ่งเมนูนะครับ

ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมสำหรับการทำต้มแซ่บนั่นก็คือ
น้ำซุปโดยที่วัตถุดิบก็จะมี
ตะไคร้คาใบมะกรูดเกลือน้ำตาล

พร้อมกับกระดูกแก้วต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพื่อให้กระดูกแก้วเปื่อยได้ที่
ส่วนขั้นตอนต่อไปจะต้องทำอะไรอีกบ้าง
ให้เจ๊นงมาสอนกันต่อดีกว่าครับ
ขั้นตอนแรกก็ตักน้ำซุปนะคะ
ต้มไว้ก่อนนะคะ ต้มเครื่องต้มยำอะค่ะ

พอเดือดแล้วก็ใส่กระดูกแก้วลงไปนะคะ
ปรุงน้ำมะนาวประมาณนี้นะคะ
หนึ่งกระบวยตวงค่ะ น้ำปลาค่ะ
พริกสดค่ะ พริกแห้งทอดค่ะ
โหระพาค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ

ต้มแซ่บกระดูกแก้วค่ะแซ่บๆเลยค่ะ

ก็ได้เวลามาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ
ว่ารสชาติของเมนูต่างจากร้านส้มตำเจ๊นง
เด็ดสมคำร่ำลือกันจริงหรือเปล่า
ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปชิมกันเลยครับ

บาท ค่ะ ลาบไก่กรอบค่ะ หกสิบ บาทค่ะ หก สิบบาทเอง นี่
เท่ากัน ค่ะต้มแซ่บ กระดูกแก้วนะคะ ตอนนี้ก็หกสิบบาทค่ะ อืม
ยำปูม้า ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ยำ ปูม้า
ตำโคราช สี่สิบบาทค่ะตำโคราช
สิบบาทเองเหรอ เฮียชิมอะไรคะ ไก่เหรอ ค่ะ

อร่อยมากทุกคนจะบอกว่ารสจัดจ้านนะคะเข้าถึงแบบความแบบนัวแต่นัวแบบมันจะมีกลิ่นของถั่วป่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตำโคราชที่ใครไม่เคยกินนะ ต้องลองชิมเลยและอันนี้จานนี้แค่สี่สิบบาท

เปรี้ยวนำมาก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีหอมสมุนไพร
อิ่มอร่อยกับทุกเมนูของร้านส้มตำเจ๊นงริมน้ำวัดปริวาสกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊นงและพ่อเตี้ย

ตที่จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิต
ตั้งแต่วันแรกที่ขายส้มตำรถเข็น
พร้อมกับไก่ทอดวันละห้าโล
แล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับ

พ่อเตี้ยสวัสดีครับ พ่อสวัสดีค่ะ

ก็คืออยู่ที่วัดปริวาสมาตั้งแต่แรก

ใช่ค่ะ เราก็เข็นไปทั่ว ใช่ไหมฮะ
ฝนตกเราก็จะขายของไม่ได้เลย
เราก็จะไม่มีเงินใช้อย่างนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าเคยมีแบบวันหนึ่งไม่มีข้าวกินนะแม่

ใช่ค่ะเพราะว่ามันขายไม่ได้

อาจารย์จะเรียกมาเอาข้าวไปกิน

เพื่อที่จะว่าให้มาอยู่ตรงนี้
เป็นที่ที่เราต้องขายตรงนี้ประจำเลยค่ะ

คือลูกค้าที่เข้ามาแต่ละคนนี่เขาดีมากเลยค่ะ
เขาไปลงเฟสให้ทำนามบัตรให้
ดีจัง เลยเนาะ ทุกอย่างใช่ค่ะทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ช่วงอยู่ตัววันๆในรายประมาณเท่าไหร่ครับ หมื่นห้า
ก็เรียกได้ว่าขายดิบขายดีอยู่ตัวค่ะ
กระทั่งส่งลูกๆทั้งสองสองท่าน

เรียนจบปริญญานี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ แต่มันมีอุปสรรค มีปัญหาเกิดจากอะไรคะแม่ปัญหา ค่ะเกิดจากแม่เป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะ ระยะที่สองค่ะ กลับมาก็มาบอกพ่อแล้วก็บอกลูกๆ

คุณหมอบอกว่าต้องตัดทิ้งหนึ่งข้างค่ะ

ไปคอยเขาจากห้องผ่าตัดตั้งแต่เช้าถึงสี่โมง

ค่ารักษาดีกว่า ตอนนั้นโดนไปประมาณเท่าไหร่ครับ? ค่ะ

คือเอามารักษาหมดค่ะ
ตัดทำคีโมใช้เวลาการรักษาประมาณ สองปีค่ะ

จูงเขาไปโรงพยาบาลก็ไปทุกนัดครับ
ร้านก็จะปล่อยให้ลูกสาวทำไปสอง สองปี

ใช้คำว่าคู่ชีวิตเคียงข้างคุณแม่เลย

ที่คอยดูแลเจ๊นงตลอดเวลา
ทำให้เจ๊นงกลับมาทำงานที่ร้านได้ปกติ

เพราะเจ๊นงมีอาการหนัก
ไม่สามารถเดินได้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
เนี่ย ปวด หลัง ปวดหลังค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กระดูกทับเส้นค่ะ ยืนไม่ได้เดินไม่ได้คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด ประมาณหกเดือน เดินไม่ได้ เพราะเดินยืนตำ ส้มตำมันกระแทกกระแทกอย่างนี้แหละ อ่าอะคราวนี้หมอบอกว่าเป็นอะไรครับแม่ ผ่าตัดอีกแล้ว เดินไม่ได้เลย คุณพ่อเนี่ยดูแลคุณแม่อย่างหนักเลยคือแบบว่า อาบหุงข้าวอาบ
หกเดือนนั้นก็เป็นหน้าที่ของพ่อเตี้ยเลยต้องดูแลแม่ ใช่เป็นหน้าที่ของเขา
ทั้งหมดเลยค่ะ หาผ้าอาบน้ำแพมเพิร์สเช็ด
เพราะเอาตรงผู้ชายคนอื่นบางทีเขาไม่ทำนะ

นะครับ แต่กำลังใจก็อยู่เคียงข้างเขาตลอด
ดีใจค่ะที่เขา ดูแลเรามาตลอด

ไม่ค่ะไม่เคยทิ้งในการเวลาที่เราเจ็บป่วยอย่างนี้ค่ะ

เลือกไม่ผิดคิดไม่ผิดเนาะ ค่ะใช่ค่ะคิดไม่ผิดค่ะ
ถือเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลกันมาทั้งยามสุขและยามทุกข์เลยนะครับเนี่ย
แต่อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของเจ๊นง
ที่ทำให้ร้านนี้คนแน่นนั่นก็คือ
องค์พระพิคเนธองค์ใหญ่ประจำวัดปริวาส

เรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปฟังกันต่อเลยครับ

ก็เลยขอขอว่า
อาทิตย์นี้ขอให้ขายของได้ห้าหมื่นบาทนะคะ

ก็ขอแล้วก็ไปผลไม้ค่ะ

มาอยากเห็นองค์จริงก็อยู่ข้างๆร้านแม่เลย

กับคนทางบ้านที่ดูอยู่ว่า
ใครที่ท้อหรือว่าอยากจะทำร้านอาหาร

คือเราทำอะไรเราต้องตั้งใจทำค่ะ ค่ะ
ทำแล้วเราต้องทำให้จริงทำให้สุดค่ะ

ไม่ต้องไปพึ่งใคร เราทำเองทุกอย่างค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคู่ทุกข์คู่ยาก
ที่ดูแลกันแม้วันที่ต้องลำบาก
ก็ใช้ความรักความเอาใจใส่
ก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้นะครับ

แห่งร้านส้มตำเจ๊นงริมน้ำวัดปริวาส
จากร้านส้มตำลับที่มีดีที่ไก่ทอด
เราก็ขอเดินทางไปต่อกันที่ร้านเล็ก

กับร้านผัดหมี่ยายวน
ของดีประจำอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ร้านผัดหมี่โคราชที่มีทีเด็ดอยู่ที่ไก่เหมือนกัน
แต่เป็นไก่น้ำแดงโอ้โหแดงจริงเลยนะครับเนี่ย
เห็นสีแดงขนาดนี้น่าจะเดารสชาติลำบาก
งั้นให้น้องหมิวหลานสาวยายวน
ช่วยบอกหน่อยครับว่ารสชาติเป็นยังไง

จะเป็นปีกกับข้อเพราะอะไรล่ะครับ
ปีกไก่มันก็ง่ายกว่ากันค่ะ
อื่นมันมันไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ
ร่อยเป็นของดีประจำร้านแบบนี้
วันหนึ่งใช้ไก่เยอะขนาดไหนครับ
ปีกใช้หกโล ข้อไก่สิบกิโลค่ะ

แล้ววิธีการทำไก่น้ำแดงนี่เป็นยังไงล่ะครับ
ขั้นตอนแรกก็ต้มเอามาต้มให้สุกก่อนค่ะ
ตักพักทิ้งไว้แล้วก็เอามาผัดน้ำแดง
น้ำแดงก็มีน้ำมันกระเทียมแล้วก็ซอสแดงค่ะ
ปรุงน้ำตาล ปรุงเต้าเจี้ยว ปรุงพริกผงค่ะ

ทำไก่น้ำแดงเสร็จก็มาถึงคิวของผัดหมี่โคราช

ว่าแต่ต้องใส่ซอสแดงเหมือนกันหรือเปล่าล่ะครับ

เราจะปรุงซอสก่อน อ๋อแล้วก็เอามาผัด ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นให้น้องหมิวทำผัดหมี่โคราชให้ดูสักหน่อยดีกว่าครับ
ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เจียมกระเทียมให้เหลืองค่ะ

แล้วก็ซอสแดงค่ะ เต้าเจี้ยว

คนให้จนเส้นหมี่สุกก็นำไปพักไว้ในกระทะค่ะ

หน้าตาน่ากินใช้ได้เลยนะครับ
อย่างนี้ผัดหมี่ยายวนมีกี่แบบกันล่ะครับเนี่ย
มีหลายแบบค่ะ มีไข่นอก ไข่สุก ไข่ลวกค่ะ
ได้ยินผัดหมี่ชื่อแปลกอย่างไข่นอก

ก็เคาะไข่ลงในจานแล้วก็ตักผัดหมี่ใส่เลยค่ะ

ไข่ดิบแบบนี้เลยล่ะครับ
แล้วเวลากินต้องทำยังไงล่ะครับ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะบางคนก็ทานแต่เส้นก่อนแล้วก็ทานไข่
บางคนก็คนให้มันเข้ากันค่ะ
แล้วมันจะขาวไหมล่ะครับเนี่ย

แบบนี้ผัดหมี่ยายวนขายจานละเท่าไหร่กันล่ะครับ

แต่ดูไปดูมาหน้าตาก็แอบคล้ายผัดไทยอยู่เหมือนกัน
แบบนี้ผัดหมี่โคราชต่างจากผัดไทยตรงไหนล่ะครับ
ต่างกันที่เส้นค่ะ ต่างกันที่สี
เส้นก็เส้นคนละแบบ อันนี้เป็นเส้นหมี่ของซากุค่ะ
ผัดหมี่โคราชก็ออกหวานๆนะคะ
ผัดไทยเครื่องผัดไทยมันก็อาจจะเยอะกว่าผัดหมี่
มีเต้าหู้มีถั่วค่ะ

ก็เรียกว่าต่างกันที่เครื่องนี่เอง
แล้วผัดหมี่ยายวนมีความเป็นมายังไงล่ะครับ
ย่าขายตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้อายุ แปดสิบหก แล้วค่ะ

คุณย่าเป็นคนคิดสูตรขึ้นมา ครับ
ใครอยากมาชิมผัดหมี่โคราชสูตรยายวน
กับไก่น้ำแดงแบบนี้มาได้ที่ไหนครับ
ร้านผัดหมี่ป้ายวนติดกับไปรษณีย์สาขาปักธงชัยค่ะ
ร้านเปิด สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มโทรสั่งจองได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ ค่ะ สี่
จากอาหารเส้นขายดีประจำโคราช
เราก็ขอไปต่อกันที่ร้านอาหารตามสั่งรสชาติจัดจ้าน
ที่ได้ทั้งความอร่อยและราคาถูก
จนลูกค้าติดใจมาชิมกันแน่นร้านแบบนี้
ซึ่งจะเป็นที่ไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ซอยนวลจันทร์
สี่ แถวนี้มีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง
ราคาเริ่มต้นที่จานละ ห้าสิบห้า บาท
แต่รสชาติและอาหารอร่อยเหมือนยกพัฒนาคารมาไว้ริมถนนแบบนี้เลย

สามหมื่นบาทฟังไม่ผิดทุกคนว่าแต่ว่าร้านนี้
เขามีเคล็ดลับทีเด็ดอะไรยังไงตามไปบุกด้านในเลยลุงแจ๊คตามสั่ง
นี่แหละครับร้านลุงแจ๊คอาหารตามสั่ง

ตั้งอยู่ริมถนนระหว่างซอยหกสิบสองและหกสิบสี่
ด้วยความอร่อยที่การันตีโดยอดีตเชฟ
ที่เคยทำอาหารมาแล้วทั้งในโรงแรมและพัฒนาคารหลายต่อหลายแห่ง
เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
เริ่มต้นเพียงห้าสิบห้าบาทมีให้เลือกเกือบหกสิบเมนู

ขายดีจนเรียกว่าร้านตัวเองเนี่ยนั่งไม่พอ
ลูกค้าล้นไปร้านข้างกันเลยทีเดียว
เขามีเคล็ดลับอะไรถึงได้ขายดีขนาดนี้
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลย
ครับ ตามมาเลยอยู่นี่ค่ะ

ตอนนี้ก็ยังทำเองทุกเมนูเลยเหรอ?
ว่าที่นี่อาหารเนี่ยเหมือนอาหารพัฒนาคาร

ค่ะ เชิญ ขออนุญาตนะคะ

ลุงแจ๊คค่ะบุกเข้ามาในครัวแล้ว
เมนูที่ร้านตอนนี้มีประมาณกี่เมนูคะ

เยอะมากคือต้มผัดแกงทอดอะไรมีหมดเลย

เมนูไหนที่คนมาต้องสั่งแทบทุกโต๊ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือ หมูนุ่ม ผัดผงกะหรี่ อ๋อเหรอ

ลุงแจ๊คคืออาหารเนี่ยยังทำเองอยู่
แล้วทำไมรสชาติถึงเหมือนยกพัฒนาคารมาไว้ที่ร้านอย่างนี้เลยอะ

ก็เลยเอา ส่วนที่ตัวเองทำได้มาทำ
ได้ยินว่าลูกค้ามารอคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด

ลูกค้าเขาไม่รู้เวลาเปิดหรือเขากลัวไม่ได้กินนะคะ

วันละ สามหมื่น นี่พูดจริงพูดเล่น

เปิดสูตรเด็ดประจำร้านกุ้งคั่วพริกเกลือ

พอเราทอดเสร็จแล้วจะทานได้ทั้งหมดเลย
ได้เวลาแล้วทอดเลยไหมคะ
อันนี้คือดูยังไงว่าน้ำมันได้แล้วอะพ่อ

ไม่นานประมาณนาทีนึง

เอาอีกใช่ไหมใส่อะไรพริก
ใส่พริก ไทย พริกไทยดำ ใส่ พริกไทยอันนี้นะคะทุกคนพริกไทยดำลงไป
เกลือไปนิดนึง หอมหอมปนจะจามทุกคน กลิ่นของความอร่อยมาแล้วนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว
ก็ลาดลงบนกุ้งแบบนี้เลยพ่อทำไมต้องเอาลาดไปข้างบน

ไม่ต้องผัดแล้วเพราะถ้าผัดแล้วมันจะนิ่ม

ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนู
ที่ลุงแจ็คจะเปิดสูตรนะคะผัดผงกะหรี่หมูนุ่ม แหมใจดีจริงๆเลยนะครับลุงแจ็คแต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผัดผงกะหรี่หมูนุ่มสูตรลับของลุงแจ็คเนี่ยเขามีเคล็ดลับอยู่หลายอย่าง

ขอพักสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ตอนแรกก็
มีลูกน้องพอมาถึงจุดที่แย่ก็จ้างลูกน้องไม่ได้แล้ว ตัวเองก็ก็บอกว่า
ถ้าลำบากมากก็เลิกทำ มีลูกสาวคนเดียว คือเขาอยากได้อะไร
เราก็ให้เขาได้มาตลอด

ศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ตอนนี้ก็ได้เวลาเสาะหาของกินของอร่อยทั่วฟ้าเมืองไทย

วันนี้เราขอพาไปชิมเมนูต้มโคล้งกันที่เมืองเก่าอายุทยา
แต่ไม่ใช่ต้มโครงธรรมดาทั่วไปนะครับ
เพราะในน้ำซุปเนี่ยมีสมุนไพรกว่ายี่สิบชนิด
จนลูกค้าย่านนั้นยกให้เป็นราชาต้มคล้องกันเลยทีเดียว
แม่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเขาขายดีขนาดไหน
ต้องไปคุยกับพี่นรงเจ้าของร้านอาตีต้มโคล้งกันแล้วล่ะครับ
วันหนึ่งเนี่ยใช้ปลาย่างกี่ตัวกันล่ะครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ร้อยตัวขึ้นนะครับ

แล้วปลาเนี่ยเราจะคัดสรรมาไซส์จะแปดตัวหนึ่งโล
ขายกันเป็นร้อยสองร้อยตัว
คิดเป็นรายได้ก็สี่ถึงห้าพันบาทเลยนะครับ
ลับสูตรเด็ดของร้านอาตีต้มโครงคืออะไรล่ะครับ
จุดเด่นก็คืออยู่ที่น้ำมะขามหนึ่งตัวนะฮะ
น้ำมะขามนี่จะใช้มะขามสดจากเพชรบูรณ์
และจุดพีคจุดเด็ดคือพริกต้ม
ไม่ใช่พริกป่นธรรมดา เป็นพริกที่เราใส่สมุนไพร

เวลาที่ทำน้ำน้ำซุปของต้มโคล้งเนี่ย
ผมจะเอาปลาลงไปตุ๋นด้วยนะครับ
ให้เนื้อปลาได้นุ่มแล้วเอาขึ้นมา
เพื่อกลิ่นปลาเนี่ยจะได้อบอวนกับน้ำ
ได้น้ำซุปต้มโคล้งมาเรียบร้อย
คราวนี้ก็มาถึงพระเอกของเรา

พี่นรงมีวิธีเลือกปลาย่างยังไงล่ะครับ
หนึ่งปลาสดเขามาทำเสร็จแล้วเขาต้องย่าง

รมควันเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะฮะ

ต้องไปเข้าโดมไล่ฆ่าเชื้อไล่ไขมันอีก
วันกับคืนหนึ่งถึงจะออกมาเป็นไปยากครับ
เรียกว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอน
กว่าจะได้กินต้มโคล้งปลาย่างสูตรเด็ด
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไม
ลูกค้าถึงติดอกติดใจขนาดนี้
แต่ก่อนจะมาเปิดร้านต้มโครงได้เนี่ยพี่นรง
เคยทำอาชีพอะไรมาก่อนล่ะครับ
หลายหลายท่านที่รู้จักกันนะครับในนามกัญญาฟ้าบันดาล ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
มาสู่วงการอาหารได้ยังไงกันล่ะครับ ช่วง
เพราะว่างานบันเทิงงาน ร้องเพลงเนี่ยมันรับงานไม่ได้
ละทีนี้จุดพีคก็คือนอนคิดอยู่ว่า

แล้วก็แปลกกว่าเขาไม่เหมือนเขา

ได้สูตรจากเชฟระดับห้าดาวแบบนี้
ขายวันแรกต้องดีแน่เลยใช่ไหมล่ะครับ
วันแรกเลยผมขายได้ วันหนึ่งไม่กี่ตัวฮะสามตัวห้าตัวสิบตัว
ทีนี้จากที่เราเริ่มขายมาเนี่ย
คนที่ซื้อเราไปแล้ว เขาก็บอกว่าเออมันแปลกดี
กลิ่น สีน้ำก็ไม่เหมือนกับเจ้าค่ะ
สุดท้ายนี้ให้พี่นรงฝากร้านไว้หน่อยครับ
ได้พิกัดความอร่อยของร้านอาตีต้มโครงกันไปเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้เห็นการทำเมนูเด็ดประจำร้าน
อย่างกุ้งคั่วพริกเกลือกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงเคล็ดลับอีกหนึ่งเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่ง
นั่นก็คือผัดผงกะหรี่หมูนุ่ม
วิธีการทำจะเป็นยังไงให้ลุงแจ็คสอนกันหน่อยดีกว่าครับ
ทำเมนู หมูนุ่มผัดผงกะหรี่ครับ

ใส่น้ำมันพริกเผาใส่นม

ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย

น้ำตาลทราย น้ำมันหอยซอสปรุงรส
แล้วก็จะใส่หมูนุ่มลงไปหมูนุ่ม

คนเร็วไม่ได้มันสีไม่สวย

นั่นก็คือปลานินทอดสามรส
โดยขั้นแรกจะต้องแล่เนื้อปลานินเป็นชิ้น
นำไปคลุกพริกไทยเกลือและแป้งข้าวเจ้าเล็กน้อย
จากนั้นเอาลงทอดให้เหลืองกรอบ

ระหว่างนี้ก็จะทำน้ำสามรส
โดยจะเริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อน
นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอม

ซอสพริกเติมน้ำนิดหน่อย

เกลือน้ำตาลสายเคี่ยวไปจนเดือด
แล้วก็นำมาราดลงไปบนเนื้อปลา

เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูที่ร้านลุงแจ็ค

มาช่วยพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ

ขอบคุณนะที่ชวนมา จะบอกเลยว่า

จานนี้ก็ หกสิบห้า บาท คือถ้าเป็นราดข้าวแบบ

อืม อืม อร่อยอะอืมอืม
กุ้งคั่วพริกเกลือคือเขากินได้ทั้งเปลือกจริงเขาจะมี

กินปลานินให้ก่อนนะคะปลานินทอด๓รส
หมูนุ่มหมูนุ่มแน่นมาก
ปลาทอดสามรสเนี่ยมันเข้ากันกับถั่วลิสง อ่า

ปลาสดเนื้อแน่นไม่คาว
มีรสชาติแบบหวานเผ็ดเค็มสามรส
อันนี้เป็นเมนูที่เหมือนแบบทานในภัตตาคารเลย
อันนี้ คืออันนี้ คือซี่โครงหมูต้มน้ำปลา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท

อร่อยซี่โครงหมูต้มน้ำปลาแต่ว่ามันไม่เค็มนะ
ซี่โครงอันนี้หมูนุ่มแบบที่พี่กิ๊กบอกจริง
แล้วเขาจะรสชาติแบบมันจะมีหวานเค็มผสมกัน
พริกกระเทียมถ้าคนอยากทานก็คือแกล้มไปได้ตัดเลี่ยน
ว่าอย่างนั้นเถอะต่อด้วยอันนี้นะคะ

นี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากัน

ใช่ ผงกะหรี่เขาอร่อยไม่ เค็ม เหมือนกันนะค่ะ

มันจะมีความเป็นหอมแล้วกลิ่นของผงกะหรี่มันไม่แรงไม่ฉุน
อะยังไม่หมดราดหน้า
เลหกสิบห้าบาท เส้นเขาอะ กรอบมาก แล้วพอแบบทานกับน้ำราดหน้า เส้นเขากรอบเนาะ มันเข้า
นะครับแต่กว่าที่ร้านลุงแจ็คอาหารตามสั่งจะประสบความสำเร็จมีลูกค้าแวะเวียนกันมาจนล้นร้านขนาดนี้เส้นทางของลุงแจ็คก็ไม่ได้เรียบง่าย
จากที่เคยเป็นเชฟมีลูกน้องเป็นสิบ

แถมยังขาดทุนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา
แต่โชคดีที่มีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
อย่างพี่ถมภรรยาคู่ใจ
ทั้งคู่จับมือกันผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างไร

ถามพี่ถมกับลุงแจ็คอายุต่างกันกี่ปี

เป็นคู่ชีวิตกันมาไปพบรักกันได้ยังไง

เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
ไปเช็คอาหารเนี่ย ใช่ค่ะ

ลุงเห็นน้องแล้วปิ๊งเลยเหรอ?
รู้รู้สึกว่าเขาเหมือนแฟนคนคนเดิม
ตาคล้ายๆกันรูปร่างเหมือนกัน

ตัดสินใจตกลงเป็นแฟนกันได้ยังไงตอนไหน?
ไม่นานค่ะ ใช้เวลา ไม่ถึงปีค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
หลังจากคบหากันผ่านมาระยะหนึ่ง

เหมือนจะแบบเบื่อกันเป็นเชฟในโรงแรมเหรอคะ
จ้างเขาก็ไม่จ้างคนอายุมากเนาะ
มีทุนนิดหน่อยเราก็มาทำของเราเอง
แรกเปิดเป็นหัวปลาหม้อไฟอาหารทะเล

ขายได้วันละสองพันสามพันอย่างนี้

เก็บร้านเองล้างจานเองนะ อ่าค่ะ

ตอนแรกก็มีลูกน้องพอมาถึงจุดที่แย่

ตัวเองก็ก็บอกว่าถ้าลำบากมากก็เลิกทำ
ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เปิดอยากอยากให้เขาเปิด แต่ว่าพอทำแล้วมันแย่ เอาเงินมาจ่ายตลาดทุกวันวันละพันวันละห้าร้อยขายได้มันไม่พอ เงิน
ที่เอามาทำร้านเนี่ย หมด ไปเป็น แสนๆนะ เขาเอา เงินเก็บ มาทำร้าน
เก็บทั้งทั้งหมดที่เรามี เกือบสี่แสนนะ กี่แสนได้พี่ถก หมด หมด เลย หมดเลย สี่สี่แสน กว่า สี่แสนเหลือติดบัญชี
แค่อีกพันเดียว โอ้โห จากเงินแสนอะ กู้ที่ไหน อะ แล้วต้องต้อง กู้ด้วยนะ กู้ กู้
เงินอะไรนะก็ดอกรายวัน โอ้โห พี่กิ๊กมารู้จากคนอื่น ร้อยละยี่ ต่อวัน
เขาน่ะกู้เงินด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะเราเข้าใจเขาว่า ทะเลาะกันไหมตอนนั้น

ค่ะ มีลูกสาวคนหนึ่งค่ะ
ถามในมุมของแม่ละกันเนาะพี่ถมเนาะ
ลูกเนี่ยก็ต้องอยู่บ้าน

จะอยู่ได้ไหมเขาบอกได้แม่สบาย เราก็ออกมาทำงาน ค่ะ ตอนนั้นพี่ถกไปทำอะไรคะ อ่าไปทำงานที่ร้านเสริมสวย มีลูกสาวคนเดียว คือเขาอยากได้
วันหนึ่งแม่หนูขอซื้อเอฟกางเกงอะวัยรุ่นภาษาเนาะสักตัวหน่อยกางเกงยีนก็เลยบอกว่า

สถานการณ์ที่ว่าแม่ให้เขาได้มาตลอด อธิบายแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกอะจะเข้าใจ
เราแค่ไหน แต่เขา ก็ไม่ดื้อหรอกอธิบายจบเขาก็จบ ไม่ถ้าสำหรับพี่พี่ก็รู้สึก แย่นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์อย่างนี้จะอยู่กับเราไปอีก นานแค่ ไหน อ๋ อ จบเขาก็ไม่ได้เซ้าซี้ นาน แค่ ไหน

รู้ไหมเรื่องนี้ตอนนั้น แล้วเราได้ คุยกับ ลูกสาวไหม รู้ครับรู้ รู้รู้ทุกเรื่องก็มีแต่คุยกันว่าสักวัน

เดี๋ยวเขาจะทำให้ ลุงแจ็คเคยเคยท้อไหมมันขายไม่ดีสักทีนึง

แต่ว่าไม่ถอยแน่นอน
ก็ทำต่อ ไป เพราะ ทำมากับมือแล้วทุกอย่างทำเองหมด
แล้วตอนนั้น ให้กำลังใจตัวเองไงคะลุงแจ๊คค่ะ ช่วงที่มันแย่สุด ขอบคุณครับ
ดูจากลูกค้านะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการนะ เขาชอบ
แกมีความสุข จนวัน หนึ่งพี่ก็ ถามว่า แย่ขนาดนั้นทำไมไม่เซ้งล่ะ อร่อย แล้วอะ อืมอร่อย
เออทำไมไม่ ปล่อยซิ เอออะไรปล่อยเขา
ก็บอกว่าถ้าคำว่าเซ้งไม่เคยคิดนะครับ
แต่คิดว่าถ้าจะไม่ทำแล้วเขาจะยกของทุกอย่างให้วัด มัน

ทำไมอยู่ๆถึงร้านเป็นที่รู้จักขึ้นมา
ยูทูบเบอร์ถ่ายเจ้าแรก มันก็เริ่มดีขึ้นมาแล้ว
ยูทูบเบอร์เขามารีวงรีวิว ร้านก็เลยโด่งดังขึ้นมา

หมดแล้ว หมดแล้วใช้ห นี้ยังไงก็คือค่อยๆทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ
ถามนิดนึงว่าอะไรที่เป็นกำลังใจที่ทำให้เรายังคงอดทนและสู้ต่อ
แล้วให้กำลังใจกันยังไงบ้างอะลุงแจ็คก่อน
ก็อยากจะบอกว่าขอบใจ ที่ให้กำลังใจมาตลอด
ลูกด้วยเธอด้วยขอบใจมากที่ให้กำลังใจ
ต่อให้เราพูดอะไรยังไงเขาก็ไม่เถียงเขาก็ฟัง แต่ทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่ง น่ารักมากอะฝากร้านหน่อยค่ะ ฝากร้านเต็ม เขาจะเป็น
ที่เลย ครับก็อย่าลืมครับร้านอาหารลุง

เปิดสามโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก แบ่งให้พี่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเลยขอบคุณทั้งสอง ท่านนะคะ แบ่งให้ก่อนนะคะ หนึ่ง ตัวใหญ่

ผู้ชม เรียกฉันหนูอยากเข้าวัด

จังหวัดสุพรรณ